เหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงเขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะคะเขาบอกว่างงมาก
นั่งกินมาม่าอยู่ดีดีมีผู้ชายสองคนค่ะมาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ขอตรวจค้น ขอตรวจหาสารเสพติด เขาก็ยอมให้ตรวจ แต่นอกจากนั้นเนี่ย อืมครับ
เขาโดนทำร้ายร่างกายด้วย แล้วก็พระเนี่ยพระเลี่ยมทองหล่นหายไปด้วย
เขาบอกว่ากรรมจริงโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คแบบนี้ค่ะ
นายสารวุฒิวาลีประโคนค่ะเจ้าของเฟซบุ๊กนะคะเขาเล่าเรื่องราวนี้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ประมาณสิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีผมซื้อมาม่ามานั่งกินบริเวณฝากรถลูกค้า
ที่ศูนย์นครชัยแอร์วิภาวดีรังสิต มีผู้ชายสองคนมาแสดงตัวว่าเป็นตำรวจ ขอดูบัตรประชาชนผมผมก็ยื่นให้
แล้วผมก็ตอบไปว่าผมเป็นคนบุรีรำมาอบรมงาน แล้วเขาก็ขอตรวจกระเป๋าผมก็ให้ตรวจ ตรวจดูในกระเป๋าก็ไม่มีอะไร
แล้วก็มาขอตรวจปัสสาวะผมก็ยอมให้ตรวจแต่ผมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเขาปัดมือออกแล้วก็ใส่กุญแจมือผมเลย ทีเนี้ยผมโดนต่อยโดนเตะโดนทุบโดนกระทืบแล้วอุ้มผมไปตรวจที่สน.ครับ ประชาชื่น ตรวจสองรอบรอบแรกตรวจหากัญชา รอบสองตรวจหายาเสพติด แล้วก็ถามผมว่าไปโดนตัวไหนมา ผมก็ตอบไปว่าไม่เคย

ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะแต่ถ้าจะมีการแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีตำรวจก็แนะนำให้นายสราวุธไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุจะได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปแต่นายสราวุธบอกว่าก็ไม่กล้า ไม่อยากไปแจ้งความที่สน.ครับ ประชาชื่นน่ะเพราะว่าวันเกิดเหตุก็ก็ที่สน.ประชาชื่นก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะไม่รู้ว่าชายฉกรรจ์สองคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ก็กลัวห่วงเรื่องของความปลอดภัยก็เลยกลับบ้านที่บุรีรัมย์ไปแจ้งความที่บุรีรัมย์ดีกว่า แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าสงสัยว่าผมเสพยาเสพติดเนี่ยก็ควรจะไปตรวจปัสสาวะที่สถานีตำรวจหรือว่าที่โรงพยาบาลซึ่งวันนั้นก็แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไปโรงพยาบาลก็ได้นะแต่ชายฉกรรจ์สองคนนี้ไม่ยอมพาไปห้อง
ประชาชื่นยืนยันว่าพาไปที่โรงพักประชาชื่นจริงๆตัวนายสราวุธก็เลยบอกว่าสงสัยแบบนี้สงสัยว่าชายฉกรรจ์สองคนนี้มีเจตนาจะยัดข้อหายัดความผิดเรื่องของยาเสพติดให้หรือเปล่า หรือเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกัน ครับ
เขาก็เอาโลโก้หรือว่าตาตำรวจครับออกมาดูแต่เขาไม่ได้บอกชื่อแม่ครับผมไม่ได้บอกชื่อไม่ได้บอกรถไม่ได้บอกอะไรสักอย่างอีกคนนึงก็ไม่มีบัตรไม่มีอะไรมันใส่ชุดเหมือนธรรมดาครับชุดนอกเครื่องแบบเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่ามึงโดนตัวไหนนะมึงเล่นตัวไหนมึงยอมรับมาประมาณเนี้ยครับเขาก็ทั้งต่อยทั้งตีแล้วก็กระทืบ

น่าจะเจตนาครับดูไปครับเพราะเขาให้เรา
ยอมรับอย่างเดียวว่าเราเสพหรือ
นายสารวุฒิยืนยันว่าไม่เคยยุ่งกับยาเสพติด

แล้วก็อยากจะให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็อยากจะให้ทางตำรวจสนประชาชื่นออกมาชี้แจงด้วยนะคะ